สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาเจอคุณผู้ชมกลางทะเลแบบนี้วันนี้วันทูน่าโลกค่ะ
ก็เลยอยากจะกินทูน่าเราไม่ได้ต้องอนุรักษ์ทูน่าเหรอ?
เราก็กินด้วยได้แล้วก็อนุรักษ์ด้วยได้
แต่ก่อนออกเรือไปเนี่ยตรวจสอบเรื่องของสภาพก่อนมีคลื่นไหมมีฝนไหม
ช่วงนี้อากาศมันร้อนแปลกนะคุณผู้ชม
มันกลับมาร้อนอีกแล้วอะเนาะก็ถูกแล้วแหละ
โดยเฉลี่ย สามสิบห้า องศาเซลเซียสขึ้นไปทั้งประเทศนะคะ
เพราะว่าช่วงนี้ลมหนาวถอยร่นกลับประเทศไปแล้ว

ความร้อนกับความชื้นจากลมทะเลเนี่ยพัดเข้าพื้นที่ไปแบบนี้
ทำให้ตอนนี้กลับมาร้อนอบอ้าวอีกครั้ง

เอาอย่างนี้ดีกว่าช่วงเช้าแบบนี้เมฆเริ่มก่อตัวในทะเลในอ่าวไทยนะ
และหลังจากนั้นช่วงบ่ายยกพลขึ้นบกจ้ะมาแล้ว
ฝนถล่มภาคใต้เอาวันนี้เน้นภาคใต้เลยนะ
และนอกจากนี้ก็มีภาคตะวันออกด้วยภาคกลางด้วยเล็กน้อย
วันนี้ฝนจะตกตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ
แล้วคลื่นล่ะอันดามันโอเคนะเนี่ย
ริมชายฝั่งขาวฟ้าแบบนี้ไม่เกินหนึ่งเมตร
แต่ให้ดูตรงนี้ค่ะให้ระวังตรงนี้เลยนะ
อ่าวไทยตอนล่างพอมีฝนเข้ามาคลื่นก็สูงเลยอะ
บางที่ถ้ามีฝนสูงมากกว่าสองเมตรเลย
ตายแล้ววันนี้จะออกเรือได้ไหมเนี่ย

แต่ก็ต้องระมัดระวังฟังคำประกาศคำเตือนของพื้นที่อย่างใกล้ชิด